หล่อด้วยฮาด้วยแล้วมาแบบแพ็คคู่นะคะ
เป็นคู่ซีสายเกลียนล่ะค่ะ
อยู่ด้วยกันทีไรได้คอนเทนต์แบบเอิ๊กอาร์ค่ะ
แบบนี้ตลอดเลยคุณผู้ชม

เป็นเพื่อนสีสายเกียร์ยังไงล่ะคะ
ไปดูคู่แรกเลยค่ะคุณเบิ้ลปฐุมราชนะคะ
บอกว่าระดับความซี้คือแบบยำปึกสุดยอดนะคะ

เคยถึงขั้นจะเผาบ้านกันมาแล้วอะ
คนนี้คุณผู้ชมเรียกว่ามีคอนเทนต์แบบด้วยกันตลอดค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแนวแกล้งกันค่ะ
ตัดต่อหน้าใส่รูปน้องหมาบ้างเอ่ย
ติดภาพประกาศจับเนี่ยค่ะคุณผู้ชมประกาศจับแบบนี้เลยนะคะ
หนักสุดค่ะวิ่งจุดไฟไล่เผากันเลยคุณผู้ชมนี่
คือเผาจริงอะตอนนั้นน่ะ จริงนะจ๊ะ
เรียกว่าความเกลียนของแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครยอมใครจริงเลยล่ะค่ะ
เอามาต่อคู่นี้คุณผู้ชมคู่นี้ก็โอ้โหไม่น้อยหน้า
คุณแจ๊คแฟนฉันกับนิกกี้ณชัดอยู่ด้วยกันไฟไหม้ตลอดเลยคุณผู้ชม

ใช่นะคะเรียกว่ามองตาก็รู้ใจค่ะ
อดคอกันฝ่าประเด็นดราม่ามาหลายต่อหลายเรื่องค่ะ
แล้วเวลาทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมยิ่งเวลามาถ่ายรายการด้วยกัน
โอ้โหวีรกรรมของการแฉความเจ้าชู้ของคู่นี้เกลียนอย่าบอกใครเลยนะคะ
โอ้โหเทปนี้ก็โอ้โหปังปุริเยมาก

สิงโตเขาบอกเหมือนเรือน

เรียกว่าแบบจัดเต็มมากจัดเต็มยิ่งกว่าจ้างมาร้องเพลงเองอีกนะ

กินข้าวยังคะ กินแล้วครับ ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวหรือยังคะ นั่งเล่นครับผม
กินแล้วครับ แล้วกินข้าวหรือยังครับ ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวหรือยัง ทำอะไรอยู่คะ กินข้าว โอ้ย
เล่นไปเล่นมาก็หลุดขำหน้าตัวเองอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
กินข้าวหรือยังคะ เธอ
เอาจริงนะด้วยความสัตย์จริงเลยไอ้คำว่ากินข้าวหรือยังคะเนี่ยฉันมุดออมจากคุณเอ๋ปรีนาไม่ได้เลยอะ

กินข้าวยังคะ
เอาเป็นว่าไม่รู้ใครกินข้าวไม่กินข้าวคุณผู้ชมค่ะแต่ว่า